กันที่อีกหนึ่งความอ่อนไหวนะคะ
แต่ว่าบอกเลยว่าแฟนคลับเนี่ยอ่อนไหวทางอารมณ์มากเพราะว่าคู่นี้ค่ะซันกับต้นหอมนะคะเขาเตรียมที่จะจัด fan meeting meeting กันนะคะ แล้วคุณต้นหอมเนี่ยบอกเลยค่ะ
ว่าแฟนๆจ๋าเตรียมผ้ามาเลย เอามาซับอะไร เอามาซับโอ้ยคุณบอกเลยซับตากันไว้เลยนะคะ ผ้าเย็นเนี่ยมาซับตาเพราะความอิจฉาเนี่ยมันหนักมากทุกที เพราะ ว่าคู่นี้ ผ้าอะไร หนึ่ง ค่ะ
นะคะ ต้นหอมเนี่ยออกมาเปิดเผยเลยนะว่าจะขอจัดแฟนมีตติ้งให้ได้ฟินกันสุดๆไปเลยค่ะ
บอกเลยว่างานนี้จะเสิร์ฟให้ชมความฟินเท่านั้นนะคะ
รับรองทุกคนในงานเนี่ยจะตาร้อนสุดๆเลยล่ะค่ะ
รูปแบบงานของเราเราจัดร้านเก๋เลยที่สุขุมวิท
เราบาร์เทอร์มาได้นะคะก็จะเป็นแบบค็อกเทลเก๋
แล้วงานจะเต็มไปด้วยความหวานเลี่ยน
เป็นแบบพรีเวดดิ้งอะไรอย่างนี้ไหมคะ?
เพราะว่าสไตล์ต้นหอมก็อยู่แล้วขี้อ้ว

ฉันมีร้อยให้ร้อยทุ่มเทเรื่องความรักอะไรอย่างนี้
มันจะเป็นแบบพิธีบูชาความรักที่แบบ
ดูกันเร็วมาดูกันเร็วดูอีนี่เร็วเอออะไรอย่างเงี้ย
คนละห้าร้อยบาทเออ อูร้านสุขุมวิทคุณ

เรามีให้ข้าวผัดหมูอะไร
ไปในทิศทางสวยงาม
ยังไม่มีอะไรแบบเป็นสีเทา
ยังไม่มีอะไรเป็นรางสังหรณ์ตอนนี้

ถ้าชีวิตรักมันดีนะชีวิตหอมมันจะเพอร์เฟคไป

ชอบในการปลอบใจตัวเอง

ล่าสุดผลิตภัณฑ์ของเธอได้รางวงรางวัลด้วยนะคะ
แสดงว่ามีความรักนะ

ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับต้นหอมด้วยนะคะ

ถ้ายังไงเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันแล้วกันนะคะ

ฉันอยากลงด้วยห้าร้อยอยากไปกินข้าวผัดหมู
ขนาดนั้นเลยเนอะเออสุขุมวิทข้าวผัดหมูเนอะ